คุณผู้ชมครับเมื่อวันจันทร์เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง

สักพักหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา
และกราดยิงเข้าไปสี่นัดรัวยิงเข้าไปที่ร้านหมูกระทะ
ทุกคนก็หลบหนีกันใหญ่หนีตายเพราะว่ากลัวจะโดนกระสุน

แต่ว่าล่าสุดสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ถามเขาว่าทำทำไมเขาตอบมาคำนึงว่า
ผมขอไม่ตอบคำถามครับ
นี่ฮะจู่ขี่รถมายิงรัวไปหกนัดปังปังปังปังปัง
ตอนสี่ทุ่มกว่าของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
คนที่นั่งอยู่โต๊ะหน้าร้านคนในร้านเด็กเล็กทุกคน
ผู้หญิงหลบหนีกันใหญ่เพราะว่ากลัวโดนกระสุนปืนนะฮะ
ผู้ก่อเหตุพอยิงปุ๊บหนีไปเลยครับ

ในพื้นที่อำเภอพยุหาคิรีจังหวัดนครสวรรค์
ยิงมาหกนัดทุกคนก็ต้องวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง
เด็กน้อยชุดสีส้มก็ต้องหลบเหมือนกัน
ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจสพพยุหาคีรี
สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้อายุยี่สิบหกปีชื่อว่าในคิม
ชื่อจริงกฤษณะศรีทัพทิม
พร้อมของกลางเป็นอาวุธจุดสามแปดหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุน
เป็นปลอกกระสุนหกนัดนะฮะรถจักรยานยนต์เป็นเวฟสีขาวหนึ่งคัน
แล้วก็เสื้อผ้าที่เขาใส่ในวันที่ก่อเหตุ
วกกันน็อกแล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนะครับ
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนที่ร้านหมูกระทะท่ามกลางชาวบ้าน
คนในร้านหมูกระทะมุงดูนะมีคนเจ็บนะเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีคนเสียชีวิต
แต่ว่ามีคนเจ็บด้วยก็ไปมุงดูเพราะว่าอยากเห็นหน้าผู้ก่อเหตุนะ
เขาขี่รถมาฝั่งริมคลองฝั่งนี้เนอะแล้วสาดใส่กระสุนไปในร้านหมูกระทะ
ตำรวจหลายสิบนายต้องวางกำลังเพื่อความปลอดภัย
วันจะถูกรุมประชาธรรมนะฮะสุดท้ายตำรวจพาทำแผนได้เพียงจุดเดียว
ใช้เวลาประมาณห้านาทีเพราะว่านี่ชาวบ้านมาเต็มไปหมด
มาดึงอะไรอย่างเงี้นะฮะสุดท้ายต้องเอาผู้ต้องหากลับไปที่โรงพักนะฮะ
เพราะว่าพนักงานจากร้านหมูกระทะแล้วเป็นฝั่งคนเจ็บวิ่งเข้ามาต้องการจะทำร้าย
ผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุนะครับทีมข่าวพยายามถามทำทำไมอะ
คิมคิมยิงทำไมอะเขาตอบมาคำเดียวผมขอไม่ตอบคำถามครับ

คิมคิมเรายิงเพราะอะไรนะคิม เปล่าไม่ตอบครับ ขอไม่ตอบครับ อะไรนะ ไปรีบไปรีบไป อย่าอย่าอย่าอย่า นักข่าวไปให้งุดไปงุดไปงุดกันไปงุดกัน นี่
ตอบครับพูดคำเดียวตำรวจต้องเอาตัวขึ้นรถไปเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนรุมประชาธรรมนะครับ
ทีนี้เราไปถามฝั่งผู้เสียหายกันบ้างลูกชายเจ้าของร้านหมูกระทะชื่อว่าคุณธีรพงศ์ประจวบบุญอายุยี่สิบหกนะฮะ
เขาบอกว่าปมที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะที่มายิงที่ร้านถูกยิงในครั้งนี้น่าจะมาจากฝั่งคู่อริ
เคยมีปัญหากับวัยรุ่นซึ่งเป็นรุ่นน้องของตัวเขามาก่อนแล้วรุ่นน้องคนนี้ตอนว่างก็มักจะพากันมานั่งกินหมูกระทะรวมตัวกันอยู่ตรงนี้
ก็เลยคิดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเข้าใจผิดว่าพนักงานที่ร้านที่นั่งอยู่ในวันนั้นเป็นรุ่นน้องที่มีปัญหากับฝั่งเขา
ก็เลยขี่รถมาและสาดกระสุนใส่ส่วนตัวลูกเจ้าของร้านและคนในร้านไม่รู้จักผู้ก่อเหตุมาก่อน
แล้วมั่นใจว่าเหตุการณ์นี้น่าจะมีคนจ้างมาหรือมีคนบงการมาผู้ก่อเหตุถึงไม่ยอมพูดอะไรเลยนะครับ
ที่ร้านหมูกระทะนะฮะมีคนโดนยิงใส่เข้าไปเนี่ยนะฮะจริงแล้วร้านนี้ไม่ได้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
วันที่ยี่สิบห้ามกราคมมีคนมายิงแล้วครั้งหนึ่งเหตุการณ์นั้นไม่ได้มีคนเจ็บ
ล่าสุดสิบสี่กุมภาพันธ์ยิงมาหกนัดมีคนบาดเจ็บหนึ่งคน
ตำรวจยืนยันว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มนั้นเป็นคนเดียวกันกับที่ก่อเหตุวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีและมั่นใจว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้ผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มเดียวกัน
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากการที่เขาคำเมนต์กันไม่ถูกกันมาก่อน
ก็เลยมาล้างแค้นในการที่ขี่รถมาแล้วก็สาดกระสุนใส่เข้าไปเลย ค่ะ